มาดูความคืบหน้านะครับคดีที่มีคนร้ายมากันสองคน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็คนหนึ่งเดินลงไปยิงนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง
แล้วปรากฏว่าเจ็บสาหัสหนักเลย ค่ะ
และนอกจากนี้มีครูเจี๊ยบซึ่งสอนอยู่ที่ภาคฤทัยคอนแวนต์
เสียชีวิตโดนลูกหลงไปหนึ่งคน
ล่าสุดคุณผู้ชมครับความคืบหน้าในการตามตัวคนร้าย
เมื่อวานนี้นำเสนอไปใช่ไหมผมมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับมีการสวมทะเบียน นะฮะ สวม ทะเบียน
ล่าสุดทางผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนของบชน.
กองบัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยบอกว่า
ตอนนี้ครับผู้ก่อเหตุทั้งสองคน หนีออกนอกกรุงเทพไปแล้วนะครับ
ตำรวจกำลังเร่งติดตามครับแล้วก็ขอให้เชื่อมั่น
การทำงานของตำรวจจะมีข่าวดีเร็วนี้ในการจับได้
ส่วนแผนประทุศกรรมของผู้ก่อเหตุพบว่า
วางแผนมาเป็นอย่างดีครับมีผู้เกี่ยวข้องมากกว่าสองคนแน่นอน
ลักษณะก็คือว่ารวมกลุ่มกันวางแผนป้ายทะเบียนรถยกตัวอย่าง
นะครับขโมยมาฮะ คือเจ้าทุกข์เนี่ยเขาแจ้งความเอาไว้ที่สอนอดินแดงนะครับ
หลังก่อเหตุก็เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยครับเปลี่ยนสีรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุ
เพื่อเลี่ยงการติดตามของเจ้าหน้าที่นะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยมีผู้อยู่เบื้องหลังช่วยเหลือครับ
แล้วก็อยู่ในระหว่างการพิสูจน์นะฮะว่าเป็นศิษย์เก่าหรือว่าศิษย์ปัจจุบันที่เรียนร่วมสถาบันเดียวกัน
ส่วนมูลเหตุครับเป็นลักษณะก็คือพวกเป็นค่านิยมเฉพาะกลุ่มนะฮะที่รวมตัวกันขึ้นมา
ก่อเหตุกับคู่อริต่างสถาบันอันนี้ตำรวจบอกนะครับ
คดีนี้ผู้ก่อเหตุและผู้ถูกยิงไม่ได้ขัดแย้งกันส่วนตัวด้วยนะครับ
ด้านผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าได้มีการประสานสถาบันครับ
เพื่อจะขอข้อมูลผู้ก่อเหตุซึ่งทางสถาบันนั้นให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
นี่ภาพของครูเจี๊ยบนะฮะที่สอนอยู่ภาคฤทัยคอนแวนต์

เป็นข่าวมาตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะครับสะเทือนใจมากนะ ใช่